คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้ฮะอัจฉริยะเดือดปะทะคารมกับหมอโรงพยาบาลพระรามสอง
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรมไปปะทะคารมกับคุณหมอ

เพราะเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นจากกรณีเมื่อวันเสาร์ที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ในช่วงเช้ามืดนางสาวช่อลัดดา
ได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระราม๒
คือกำลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระราม๒
ด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสจากการที่ถูกสามีถูกน้ำกรดสาดใส่
ลูกสาววัยสิบสองพาแม่ไปหาหมอที่พระรามสอง
แต่ปรากฏว่าถูกปฏิเสธการรักษา
และถูกให้ส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลบางมด

ทำให้นางสาวช่อลัดดาเสียชีวิต
เรื่องนี้ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเขาออกมายืนเลยนะ
กรานว่าจะช่วยเหลือครอบครัวของนางสาวช่อลัดดา
เรียกร้องถึงความเป็นธรรมในการที่ถูกปฏิเสธการรักษา

ไปนำศพของนางสาวช่อลัดดาจากโรงพยาบาลสิริราช
เดินทางแห่กันไปที่โรงพยาบาลพระราม๒
ไปตั้งโรงศพไว้ที่หน้าโรงพยาบาล
และขอเข้าพบผู้บริหารของโรงพยาบาลพระรามสอง
ในห้องขณะที่มีการพูดคุยเจรจากันอยู่นั้น

ใช่สื่อมวลชนอยู่มีการไลฟ์เหตุการณ์อยู่
ไอ้หมอตอบหน่อย

ไปดูเลยฮะปะทะคารมกันเดือดขนาดไหนครับ
แต่ไม่ได้ตั้งใจจะให้ผมชี้แจงเลยเพราะว่าใช้วิธี พูดตรงชี้แจงยังไงผมถามหน่อยคุณพูดเองกลับไปกลับมา คุณบอกคุณได้รับรายงาน แสดงว่า
ไม่มีหมอดิถ้าคุณหมอคุณเอาคุณเอารายงานมาเลยหมอมีไม่มีตีห้าไปเอาหมอมาดิ ไปเอาหมอมา เอาโรงพยาบาลมาเลยมา เอาไม้มาถึงมาเลย

ไม่ต้องอธิบายแล้วครับ ผมถูกรบกวนและยัง

เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่ยอมรับฟังอะไรทั้งสิ้น
แล้วยอมให้ผมชี้แจงไหม แล้ว ให้ชี้แจง

กลับไปกลับมาดิไปเอาวงจรปิดมาดูไป ให้พยาบาลคนที่พูดกับน้องเขามาเลยมา เอาคนที่เป็นคนในเหตุการณ์มาดิ

ห้องรับรองชั้น หก โรงพยาบาลพระรามสองนะครับ
โดยแพทย์หญิงวัลภาชัยมโนวงศ

คนที่นั่งอยู่ข้างคุณหมอที่ลุกขึ้นยืนเนี่ยนะ

นายแพทย์พีระคณานุวัฒน์ศัลยแพทย์ทั่วไป
และที่ปรึกษาประจำโรงพยาบาลพระรามสอง
คือได้มาพบกับนายอาชียะเรืองรัตนพงศ

นางสาวช่อลัดดาที่มาเรียกร้องขอความเป็นธรรม
และขอคำชี้แจงจากโรงพยาบาลกรณีปฏิเสธการรักษา
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ยังพูดคุยกันตามปกติได้นะ
ยังถามถึงเหตุถึงผลว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่หลังจากนั้นเริ่มคุยกันไม่เข้าหูแล้ว
จนเกิดการทุบโต๊ะกันขึ้นทั้งสองฝ่าย
ฝั่งคุณหมอก็ทุบโต๊ะเหมือนกัน

ฝั่งนายอาชญะก็ลุกขึ้นเลยทุบโต๊ะกันเหมือนกัน
บอกว่าเป็นหมอภาษาอะไรคนไข้ไม่มีสิทธิ์หรือไง
เดี๋ยวจะถอนใบอนุญาตและขึ้นมึงขึ้นกูกันเลยนะคุณ
ขณะที่ญาติของนางสาวช่อลัดดาโดยเฉพาะลูกสาววัยสิบสองปี
นั่งร้องไห้ด้วยความตกใจ
แล้วก็ญาติของนางสาวช่อระดาก็ใส่หมอกันเต็มเหมือนกัน
บอกว่าเดี๋ยวจะถอนใบอนุญาตคนไม่มีจัญญาบัน
คนอย่างคุณใจอมหิต

คุณหมอพยายามที่จะชี้แจงที่จะพูดเหมือนกัน

ใช่ค่ะคุณหมอก็มึงกูเหมือนกัน
พอคุณหมอได้สติปุ๊บก็พยายามเย็นลง
คนที่อยู่ในห้องบอกว่ามีการไลฟ์เหตุการณ์ไว้ทั้งหมดแล้ว

คือเราอาจจะไม่ได้เห็นตอนแรกที่คุณหมอเป็นคนฝ่ายทุบโต๊ะก่อนไง
นะครับก็ถึงได้บอกคือขึ้นกันทั้งสองฝ่ายนะฮะ
แล้วก็กลายเป็นว่าคุณหมอขอลุกเดินออกจากห้อง
คุณหมอในที่นี้หมายถึงที่ปรึกษาประจำโรงพยาบาลนะ
พระรามสองขอลุกเดินออกจากห้อง
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแพทย์หญิงวรภายังคงนั่งอยู่ที่โต๊ะ
แล้วก็ถูกนายชะยะชี้หน้าต่อว่า
และบอกเดี๋ยววันนี้แหละจะต้องมาเจอกันอีก
ที่กระทรวงสาธารณสุข คุณมันคนใจอมหิต
ชี้หน้าด่าพอโรงพยาบาลพระรามสอง
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้อย่างที่เล่าไป
ว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน
ในช่วงเช้ามืดขณะที่นางสาวช่อลัดดานะครับ

เพื่อไปรักษาอาการบาดเจ็บสาหัส
เพราะว่าถูกสามีสาดน้ำกรดใส่
ตอนไปโรงพยาบาลไปกับลูกสาววัยสิบสองปี
ซึ่งลูกสาววัยสิบสองปีก็เป็นห่วงคุณแม่
ลูกสาวพาคุณแม่ไปส่งโรงพยาบาลพระราม๒

ตอนแรกลูกสาวบอกอาจจะพากันไปโรงพยาบาลบางมศ

ซี่ก็จะพาไปโรงพยาบาลบางมดตอนแรกนะ

เห็นว่าอาการของนางสาวช่อลัดดา

ก็เลยบอกไปโรงพยาบาลใกล้ไหม

ใช่คือต้องบอกว่าโรงพยาบาลบางมด
เป็นโรงพยาบาลที่คุณแม่มีสิทธิ์ในการรักษาอยู่
ใช่นะครับแต่ว่าแท็กซี่ก็เป็นห่วง

จากนั้นพอไปโรงพยาบาลพระรามสองแล้ว
ก็เข้ารับการดูแลจากหมอและพยาบาล
แต่ว่าทางพยาบาลบอกคุณแม่

ถ้ามีสิทธิ์การรักษาที่โรงพยาบาลบางมด
เดี๋ยวส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลบางมศ
จากนั้นพยาบาลคนนี้แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ย
ก็เรียกแท็กซี่ให้นางสาวช่อลัดดา

นั่งรถแท็กซี่ต่อไปที่โรงพยาบาลบางมด
ค่ะ พยาบาลยังถามลูกสาวอยู่เลยว่าหนูมีตังค์อยู่เท่าไหร่ น้องบอกว่ามีอยู่ ห้าสิบ บาท เจ้าหน้าที่
ก็เลยเอาเงินเพิ่มขึ้นไปอีกให้ไปอีก สี่สิบ บาท เป็น เก้าสิบ บาทน้องจะได้มีตังค์ขึ้นแท็กซี่ไป ใช่ นะครับ อาการของนางสาวช่อลัดดาเนี่ยสาหัสขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อไปถึงโรงพยาบาลบางมด ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่มีสิทธิประกันสังคม พอไปถึงที่นั่นนะ หมอพยายามยื้อชีวิตด้วยการปั๊ม

จะอุ้มแม่ขึ้นรถแต่ ให้เดินไปขึ้นรถอะค่ะแต่ว่า แม่หนูทรุดเข่าลงอะค่ะเหมือนเดินไม่ไหวแล้วพี่หนูได้ยินพี่พยาบาลเขาเรียกชื่อแม่หนู เขาเรียกว่าคุณหลายรอบ

ไปด้วยคราบยาสีฟัน พยาบาลพยาบาลเวรเนี่ยสอบถามอาการเบื้องต้น ซึ่งนางสาวช่อลัดดายังมีสติสามารถโต้ตอบได้ บอกว่ามีอาการปวดแสบปวดร้อน ทางโรงพยาบาลล้างแผลและปฐมพยาบาลเบื้องต้น พร้อมประเมินสภาพบาดแผลที่เกิดจากสารเคมีระดับหนึ่ง
ตรวจวัดความดันความดันอยู่ในระดับปกติคือ แปดสิบ
คลื่นหัวใจปกติประเมินแล้วพบว่าอาการลักษณะนี้ยังไม่สาหัส
เพราะผู้ตายมีบัตรประกันสังคมอยู่ที่โรงพยาบาลบางมศ
ส่วนถ้าจะรักษาที่โรงพยาบาลพระรามสองจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
จากนั้นทางโรงพยาบาลบอกว่านางสาวช่อลัดดาเอง
ที่เป็นคนปฏิเสธการรักษาที่โรงพยาบาลพระราม๒
และทางพยาบาลของโรงพยาบาลพระรามสองและเจ้าหน้าที่
จึงได้ส่งตัวของผู้ป่วยคือนางสาวช่อลัดดาพร้อมลูกสาว
ขึ้นแท็กซี่เพื่อจะไปโรงพยาบาลพระราม๒
และยืนยันว่านางสาวช่อระดาไม่ได้เสียชีวิตในรถแท็กซี่
ตามที่เป็นข่าวเพราะว่าเมื่อถึงโรงพยาบาลบางมศ
ยังคงพูดคุยกับคุณหมอได้ที่นั่นก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเช่นเดียวกัน
ส่วนที่พระรามสองก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเช่นเดียวกัน
ประโยคนี้แหละครับที่นายอาชียะทุบโต๊ะแล้วบอก
ไหนถ้ามีภาพเอาภาพมาให้ดูสิเอามาแสดงเป็นหลักฐาน
อย่าพูดเปล่าไปเปลยแบบนี้นะฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลพระรามสองนะครับ
ใช่ค่ะก็ตอนนี้คุณผู้ชมดูเวลาแล้วนะคะเจ็ดโมงหกนาทีแล้ว
ขอบคุณล่ามภาษามือด้วยนะคะอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทร
แต่ว่าเรื่องนี้เราก็ต้องตามกันต่อ
ต้องดูกันต่อเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะ
อย่างที่บอกว่านายอัชริยะ
จะมีการไปร้องขอความเป็นธรรมต่อรัฐมนตรี

ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขในวันนี้ด้วย
แต่ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชม
ก็คือต้องไปตามสามีของนางสาวช่อลัดดา
ที่เป็นคนบอกว่าสาดหรือว่ากรอกน้ำกดเนี่ยนะคะ

จากผู้กำกับสนท่าข้ามสักช่วงสองทุ่ม

ตำรวจก็นำตัวนายคำตันสิงหานาฏ
อายุห้าสิบปีเป็นสามีที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
มาที่สอนอท่าข้าม
เพราะว่าตำรวจเขาไปตามจนจับกุมได้นะคะ
ที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอบรรพฤษภิษัย

นายคำตันเนี่ยตอนที่จับกลุ่มตัวได้
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะคือสภาพอิดโรย

ใส่กางเกงขาสามส่วนสีเทาลายสก๊อต

ทัพนักข่าวเขาก็ถ่ายรูปอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ยกมือบังใบหน้าหลบกล้องตลอดเวลาเลยค่ะ

ก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามนะคะ
ตำรวจนำตัวนายคำตันเข้าห้องสอบสวน

เบื้องต้นนายคำตันก็รับสารภาพนะคะ
ว่าเป็นคนลงมือสาดน้ำกรด
ช่อลดาจะไปปันใจแล้วก็ไปมีชายอื่น ส่วนน้ำกรดที่นำนำมาจากที่ไหน แล้วก็เป็นน้ำกรดชนิดไหน

ทางตำรวจยังไม่เปิดเผยรายละเอียดส่วนนี้นะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบกันอีก
คือทางฝั่งนางสาวช่อลัดดาเนี่ย
ผู้เสียชีวิตก็เป็นคนหน้าตาดี

ห้าม หลังจากเลิกงานแล้วเนี่ย
ห้ามไปปาร์ตี้ห้ามไปกินเลี้ยงสังสรรค์
กับเจ้านายหรือกับเพื่อนร่วมงานคือจะต้องไลฟ์วีดีโอคอลจะต้องให้เห็นแล้วก็ให้รีบกลับบ้าน
กลัวไงคะว่าจะไปมีคนอื่นเลยเป็นเหตุให้ก่อเหตุ แล้วก็มีรายงานด้วยนะคะว่าทางด้านพลตำรวจโทสุทธิพงษ์วงปิ่นรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยเดี๋ยวจะมีการเดินทาง
มาสอบปากคำนายคำตันด้วยตัวเอง

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อไปด้วยนะคะ
ก็ต้องติดตามนะครับสำหรับประเด็นนี้ยังเป็นข่าวใหญ่อยู่นะครับ